สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
ไม่ทักแล้วไม่ทักแล้วแล้วแต่ เอาที่สบายใจ
ขอต้อนรับคุณแองจี้กลับมานะครับ

ไปไหนมาบ้างคุณแองจี้ ไปต่างประเทศ ไปต่างประเทศ ไปสมุกส

บอกว่าไปฝรั่ง โอ้เหรอมอร็อกโกอุ้ยเลิ ไปมอร็อกโกด้วยเหรอ

ได้ขึ้นหมดเลยนะรถไฟรถรางรถแท็กซี่รถอะไร ข่าวว่าข่าวว่าสายการบินสมูท
แอดซิลมากเลย ดีมากเลยค่ะคุณแม่
เดี๋ยวไปร่วมงาน๙คนละ๙ได้เลยนะเพราะว่าได้มายเยอะมาก

โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงข่าวเศร้าข่าวแรกก่อนนะครับ

เขียนจดหมายแจงจำเป็นที่จะต้องทำนะครับ
จากกรณีเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ

เป็นอดีตรองอธิบดีกรมตำรวจนะครับ
กระโดดจากชั้นเจ็ดห้างดังย่านแจ้งวัฒนะนะครับ
ปิดตำนานในตำรวจมือวิสามันคดีโจด่านช้างนะครับ
โดยที่ทิ้งจดหมายนะฮะค้านรถไฟรางคู่และทางยกระดับ
พร้อมนะครับคุณผู้ชมครับสั่งเสียลูกหลานให้จัดงานศพนะครับ
โดยข้อความใน จดหมายเนี่ยระบุว่านี่แน่
พ่ออยู่ได้ไม่เกินสองปี ขอจากไปอย่างเกิดประโยชน์ ขนลุกอะMy God.
ครับขอให้เนี่ยนะฮะอันนี้เป็นภาพ
ในตอนที่ท่านได้ พยายามปีนข้าม
บนชั้นเจ็ดเนี่ยคนน้อยมาก
เนี่ยนะครับ ท่านได้มีการเขียนไว้อีกนะครับ

ช่วยกันคัดค้านรางคู่ขนานหนึ่งเมตร
รถไฟฟ้ายกระดับผลักดันให้สร้างถนนออโตบานนะครับ
ช่วยกันทำหนังสือนี้แจกกันให้มาก
พ่อนับหนึ่งถึงพันแล้วนะครับวิธีการนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์
ขอโทษคนที่รักทุกคนด้วย
อย่าตำหนิขอให้ภูมิใจ
ถ้าไม่ทำอย่างนี้จะไม่มีใครรู้เรื่อง
เพราะสื่อช่วยกันปกปิดและส่งเสริม
ลงชื่อพลตำรวจเอกสล่างบุญนาคนะครับ
นอกจากนี้ในจดหมายราตาย
ตอนนี้ยังมียังฝากถึงการปฏิบัติ

และสั่งเสียถึงคนใกล้ชิดเกี่ยวกับการจัดงานศพด้วยนะครับ
ซึ่งความคืบหน้าวันนี้นี่เองเนี่ยนะฮะ
พันธุ์ตำรวจโทเหมจักรบุญนาคนะฮะ
สวัสดิปราบปรามสถานีตำรวจนครบานดินแดง
ซึ่งเป็นบุตรชายคนเล็กได้มีการออกมาเปิดใจ
ถึงเรื่องดังกล่าวด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ท่านก็บอกนะครับบอกว่าไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของบีดา
โดยยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยบีดาเนี่ยนะฮะมีความเครียด
เกี่ยวกับการผลักดันระบบขนส่งมวลชนมาเกือบสามสิบปีแล้ว
และมีบ่นถึงเรื่องดังกล่าวหลายต่อหลายครั้งนะครับ
แต่ไม่คาดคิดว่าบีดาจะตัดสินใจแบบนี้นะครับ

จะตั้งใจผลักดันและทำตามคำสั่งเสียของคุณพ่อ

และภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้จะรวบรวม
ข้อมูลเกี่ยวกับการก่อสร้างระบบขนส่งมวลชน
ที่บีดาเนี่ยนะครับพยายามผลักดันที่คณะทำงานออโตบานนะฮะ
ดำเนินการมาเผยแพร่ให้สื่อมวลชนที่วัดเทพศิริน
นะฮะขณะที่เรื่องผลการชนสูตรพลิกศพ
ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดใดทั้งสิ้นนะครับ
ส่วนกรณีที่รอพอประจำห้างดังกล่าว
ที่มีการเคลื่อนย้ายร่างของคุณพ่อเนี่ยนะฮะ
ออกมาได้ปฏิเสธที่จะให้ลงความเห็น
สำหรับกำหนดการประกอบพิธีชมนกิจ
จะมีพิธีรดน้ำศพนะฮะณสารากลางน้ำนะครับ
ในวันที่ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้เนี่ยนะฮะ
แล้วก็จะมีการสวดอภิษฐรรมศพถึงวันที่ ห้า มีนาคม

แล้วก็จะมีการพระราชทานเพลิงศพนะฮะ

เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะพี่เหมียว

แล้วก็จากนั้นก็อยู่ทั้งวงการตำรวจและการเมือง

มาในช่วงของ ช่วงนี้ท่าน

ส่วนสิงห์เหนือก็ท่านชะลอ

ส่วนอีกข่าวนึงนะคะก็อยู่ที่หน้าหนึ่งไทยรัฐนะคะบอกว่า
คือคืองานปาร์ตี้ยาว่างั้นนะฮะทีนี้
พอเป็นข่าวอยู่ตรงกลางเลยนะไอซ์ก็แจ้งความเลยค่ะ
สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้ค่ะที่พื้นที่สนโชคชัย
ได้บุกทลายคอนโดหรูย่านถนนประเสริฐมนูกิจ
โดยสามารถร่วมนักท่องเที่ยวได้ สามสิบหก คน
ทั้งหมดถูกดำเนินการข้อหายาเสพติด

ได้นำภาพส่วนตัวของไอซ์ปรีชยาไปตัดต่อ
ลงข่าวว่าถูกจับในปาร์ตี้นี้
แล้วพาดหัวว่าสะเทือนวงการช่องสาม
บุกจับปาร์ตี้ยาพบนางเอกไอซ์ปีชาร่วมเสพ

คือโอ้โหอันนี้คือหนักเลยนะฮะ

ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อสิบโมงของวันนี้เนี่ยนะคะ

เดินทางมาแจ้งความร้องทุกข์เลยนะคะ
กับพันธุ์ตำรวจเอกหญิงพัฒนพัชนัน
กรวยรักษาภูมิกับการสอบสวน

เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ตามมาตรา สิบสี่ เอาจริงเลยนะฮะ

วันนี้ได้เข้ามาแจ้งความที่สนโชคชัยด้วยนะคะ

ข้อหามินประมาทเป็นเหตุ

ข้อหามินประมาทเป็นเหตุทำให้เสียชื่อเสียง
โดยวันนี้ได้เดินทางมาแจ้งความกับตำรวจกองปราบปราม
และก็ทำการความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ข้อหานำข้อมูลเป็นเท็จเนี่ยนะฮะนี่เราต้องย้ำเราต้องย้ำ

ขณะนี้เว็บไซต์ดังกล่าวนั้นมีการแชร์ต่อเป็นอันมาก

ที่ที่เวลาที่จับกลุ่มเนี่ยเธออยู่กับครอบครัวนะฮะ

และผู้ที่ไม่ทราบข้อเท็จจริงอาจจะเข้าใจผิดได้
ว่าตัวเองเกี่ยวข้องกับการถูกจับกลุ่มดังกล่าวมันกระทบกับชื่อเสียงและก็จิตใจ
แล้วก็ความรู้สึกของครอบครัวจริงนะฮะเสียหายนะฮะ
ทางด้านท่านพันธุ์ตำรวจเอกหญิงท่านก็บอกว่า
เบื้องต้นจะสอบว่าเว็บไซต์ดังกล่าวเป็นของใครและจะเรียกมาสอบปากคำ
และจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ฉันจะทุบโต๊ะทำไมเนี่ย ตอนนี้เช็คล่าสุดก็ยังไม่ลบนะคะ

แต่มีคนแชร์นี่ไงปัญหาคือตรงนี้แล้วมันแชร์กันเยอะมาก
ก็เป็นหน่วยงานเฉพาะเลยเวลาเราอ่านข่าวอะไรบางที
เอาไว้เป็นประกาศเป็นป้ายไว้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วตามโบราณสถานก็ยังที่จะไม่ฟังเหมือนอย่างที่คุณเหมียวไปเจอ

จากกรณีที่โซเชียล

ที่ปีนขึ้นไปใช่บนโบราณสถาน

ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ

คนกลุ่มนี้เนี่ยนะมันก็แฮชแท็กตัวมันเองด้วย

ของเราเนี่ยพวกช่างต่างชาติ

เขาได้โพสต์ลงลักษณะไทย

ขอวอนเถอะครับแล้วก็บอก

ช่วยกันดูแลรักษาแล้วก็หวงแหน

ควรที่จะประนามให้รีบลงมา

เพราะว่ากฎการชมเขาห้ามปีน
ใช่เหรอพี่ เออเพราะว่ามันเก่าแล้ว
มันก็เดี๋ยวจะพังขึ้นมาสิถูกไหม

กรมศิลปากร คุณจะช่วยซ่อมไหมถ้า

นั่นก็เป็นหน้าที่ของกรมศิลป์ที่จะต้องทำ
บรรพชนนี่คงจะเศร้าใจมาก
ศาสนสถานถูกขึ้นไปเหยียบย่ำปานนี้
ดังนั้นคนไทยต้องช่วยกันนะฮะ
ห้ามปีนโบราณสถานทุกแห่ง

คือเขาไม่มีป้ายโดยโดยสามัญสำนึกเราก็ต้องไม่ ก็ไม่ต้องควรจะ

มันจะต้องขึ้นไปเพื่ออะไร
ในขณะที่มีแฟนเพจนะ
เขาก็มีให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีนี้
ระบุว่านึกถึงตอนฝึกงานที่อุทยานประวัติศาสตร์อายุทยา
พี่ทุกคนรักมรดกของไทย
พวกเรารักซ่อมแซมบุรณะให้กับคนรุ่นหลังเนี่ยนะคะ
ให้ชมความวิจิตรงดงาม

ใช่ฉันไม่ได้พูดนะ
มิตรสหายท่านหนึ่งคาดว่า
เดี๋ยวคงจะทยอยปิดเฟสกันไปให้หมดเลย

วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะ

เป็นผออุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา
กล่าวว่าทางอุทยานมีเจ้าหน้าที่เดินเท้าตรวจสอบอยู่ตลอดเวลานะ

แล้วก็มีป้ายเตือนว่าสิ่งใดควรทำ
สิ่งใดไม่ควรทำภายในโบราณสถานอย่าง

ซึ่งการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายความผิดฝ่าฝืนกฎกระทรวงที่ออกตามความในมาตรา สามสิบสี่ พรบ.
โบราณสถาน โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ และก็พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พศ
นี่พวกคุณตั้งใจ

ที่วางกำหนดการปฏิบัติตัวเมื่อเข้าชมโบราณสถานที่ขึ้นทะเบียนแล้วกระทำการอันน่ารังเกียจ
แล้วก็เป็นที่เสื่อมเสียต่อศิลธรรมอันดีงาม
อย่างนี้นะจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับอีกหนึ่งหมื่นบาท

แล้วยิ่งถ่ายได้แปลกเมื่อไหร่เราก็อยากจะโชว์

ด้วยสำนึกนี่มันของชาติเราเองกันนะคะคุณขา
แล้วก็เขาคิดว่าเท่หรือว่า
ปีนขึ้นไปอย่างมินอย่างนี้มันแตกได้ง่ายมากเลยคุณหนุ่ม
เพราะว่าบางทีเขาไม่ได้สามารถจะซ่อมให้มันเหมือนอย่างเดิมได้
ไม่รู้ก็ยังไม่ปิดนี่ใช่ไหมปิดยัง

คุณต่อยที่เป็นที่เราเอามาออกมูไนท์ที่ผีป่ะ อ่าใช่ไหม
ใช่ที่โบราณสถาน น่ากลัวจะตาย

ใช่อันนี้ที่พิษวาสพิษวาส
เอ้าพักสักครู่หนึ่งนะฮะช่วงหน้า

อะไรอะ เดี๋ยวกลับมาครับเดี๋ยวกลับมา ใช่ มดดำมานี่ข่าวเขาเลยนะ เชิญค่ะ เต่าพูดได้ ชาว
บ้านพิมายฮือฮานักเสี่ยงโชคแห่ดูหวังได้เลขเด็ดบนกระดองกันนะครับคุณผู้ชมฮือฮานะฮะเต่าพูดได้มีเลขเด็ดที่กระดอง หลังสาวผัวเมีย หลังสาวผัวเมียคืออะไรเนี่ย หลังผัวเมียสินะชาวบ้านท่าหลวงนะฮะที่อำเภอพิมาย

ได้มีการไปทอดแหแล้วก็ได้ยินเสียงคนซุบซิบหันไป

พบชาวบ้านเนี่ยกำลังแห่ไปดูเต่าพูดได้คุณผู้ชมครับที่บ้านของนางนิ่มบุญพิมายนะฮะอายุสี่สิบหกปีคุณผู้ชมครับ นี่นะฮะ
พบเต่าสองตัวนะฮะที่เจ้าของบ้านเนี่ยนำมาเลี้ยงเอาไว้ในท่อปูซีเมนอยู่บริเวณหน้าบ้าน
ชาวบ้านที่พบเห็นต่างคนก็นำทูบเนี่ยมาจุดอธิษฐานเพื่อขอโชคลาภ
และได้นำเต่ามาชั่งน้ำหนักดูปรากฏว่าน้ำหนักของเต่าเนี่ยหนักนะครับ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมนี่ไง
ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยหนักเจ็ดร้อยเอ้ยเจ็ดร้อยกิโลกรัมเอ้ยเจ็ดร้อยกรัมนะฮะแล้วก็นำมาชั่งรวมกันสองตัวหนัก หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัม
คือจะช่างอะไรละเอียดนักคุณหนุ่มคะ ความยาวของกระดอง
ความยาวของกระดองโอ้โหอันนี้น่าสนใจความยาวของกระดองนะฮะจากหัวจดหางของเต่าเนี่ย
ยาว ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร กว้างก็ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร น้ำหนักก็ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม
สลับไปสลับมา สองหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่งจุดสองเออผมพูดงงๆหน่อยนะ
วัดรอบ ตัวก็ สามสิบแปดเซนติเมตรนี่นะฮะ อ่าน ข่าว
จากการสอบถามนางนิ่มบุญพิมายเจ้าของบ้านเนี่ยก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมกราที่ผ่านมาเนี่ย
ตัวเองกับสามีเนี่ยนะฮะได้ไปทอดแหหาปลาอยู่ที่หนองน้ำ
ในทุ่งนาท้ายหมู่บ้านห่างจากบ้านประมาณสามกิโลเมตร
ในระหว่างที่กำลังทอดแหอยู่เนี่ยคุณผู้ชมนะฮะก็ได้ยินเสียง
เหมือนมีคนแก่กำลังคุยกันอยู่
คนแก่ด้วย แต่ตนเนี่ยไม่ได้สนใจก็คิดว่าคงจะมีใครมาอยู่ใกล้ๆแล้วมั้ง
พูดคุยกันอยู่นานพอสมควรเลย
ตัวเองกับสามีก็เดินตามไปดูที่ได้ยินเสียงว่ามีคนพูดกันอยู่เนี่ยนะฮะ
ไม่เห็นคน แต่นั่นไม่เห็นเต่าตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ในทุ่งนา
พร้อมกับได้ยินเสียงพูดมาจากเต่าตัวนั้น พูดว่า

โดยเสียงที่ได้ยินเนี่ยนะครับเป็นเสียงเหมือนคนแก่พูดคุยกันจับใจความไม่ได้
ตนกับสามีจึงนำเต่าตัวดังกล่าวไปเลี้ยงเอาไว้ที่บ้าน

เจ้าของบ้านเองกล่าวอีกนะครับบอกว่าพอตอนกลางคืนเนี่ยก็ได้ยินเสียงเต่าดัง
แล้วก็พูดคุยกันเหมือนกับเสียงได้ยินตลอดกลางวัน
เมื่อตอนกลางวัน ที่เขาพูด ในทุ่งนา เออเมื่อตอนกลางวันตลอดเหมือนกันนะฮะ ถูกต้อง อ่าต่อมาเนี่ยมีร่างทรงมานั่งดู บอกว่าเต่าตัวนี้เป็นคนโบราณ บอกว่าไงบอกว่าไง
นั่น จ้ะ แต่จำบ้านเกิดไม่ได้ ชื่อว่าตาบุญ ตันตันตัน แล้วก็ร่างทรงเนี่ยนะฮะได้มองเห็นเลขเด็ดในกลองดองเต่าด้วย ว่า
ตนจึงได้นำเต่าตัวดังกล่าวนั้นมาเลี้ยงไว้ในท่อปูนซีเมน
เพราะคิดว่าเต่าตัวนี้จะนำโชคลาภมาให้
ส่วนอาหารที่เต่าตัวนี้กิน ชอบกินหอยขมว่ะ
กินหอยขมเต่ากินหอยขมนะไม่กินไม่กินผักบุ้งไปกินหอยขม

รายงานข่าวแจ้งต่อนะบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ก็มีเต่าอีกหนึ่งตัวเดินเข้ามาในบริเวณบ้านเหมือนกัน
เหมือนกับว่าอยากจะมาอยู่เป็นเพื่อนกับเต่าตัวนี้

ตนจึงได้นำมาเลี้ยงให้อยู่คู่กัน
มานั่งสมาธิแล้วก็จับเต่าขึ้นมามองดูตัวเลขที่อยู่ในกระดองเต่า

สี่ศูนย์ หนึ่งศูนย์สาม สามศูนย์ห้า นี่รหัสไปรษณีย์

ไม่รู้เห็นอะไรกันนักหนาเยอะแยะขนาดนี้
เต่าอะไรทำไมจะมีตัวเลขเยอะขนาดนั้น วงๆเนี่ยมั้ง เออ

เยอะไหนผมยังไม่เห็นเลย
เราไม่เห็นหรอก เราไม่ได้เพอร์เจอร์
ตั้งแต่เริ่มได้ยินเสียงเต่าพูดแล้วแหละ

กลิ่นกำลังได้ที่นะ

พี่ม้าเขาไฟแรงสูงฟาเรนไฮฟาเรนไฮหมื่นฟาเรนไฮ ไม่คือไม่ใช่
เข้าใจอะที่แบบมันคงมีใครคนแก่เนี่ยยืนพูดคุยกันไงแล้วตัวเองก็ได้ยิน

มาผลปรากฏว่าไม่เจอคนเพราะเดินไปแล้ว จริงเหรอเต่าพูดได้
เออก็ไม่จริงหรอกนี่กำลังวิเคราะห์ให้ฟังนี่ไง
เสร็จแล้วผลปรากฏว่าไปเห็นเต่ามันอยู่ตรงนั้น
ก็เลยโมเมไปบอกว่าเต่าพูด

ก็ฉันก็คิดว่าคงมีคนแก่ก็คุยกันอยู่แถวนั้นแหละ
เขาก็เดินไป ทุ่งนาผมไม่เห็นใครเลย

เอาสิอยากไปเล่นไหมอยากไป

ตำรวจเข้าไปบุกทลายเลยทีเดียวเชียว

มาตั้งแบบว่าเปิดอบรมนะฮะ

ในโรงแรมหรูชื่อดังด้วยนะจะบอกให้

เพราะฝรั่งเนี่ยเข้าอบรมเพียบเลย

อันนี้สภาพนี้คือคนเรียนหรือคน

เมื่อตอนห้าทุ่มนะคะ

ก็ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่

ได้เข้าไปจับกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียนะครับ

ก็เรียกได้ว่ากระทำความผิดไปสิบคนเลย
แล้วจับหลักฐานของกลางได้คืออะไรรู้ป่ะ

พิมพ์เป็นภาษาต่างประเทศว่า

หลักสูตรอบรมหลังจากจบแล้ว

อันนี้ตำรวจศูนย์ปราบปรามผู้ร้ายข้ามชาติ
ก็ได้มีข้อมูลได้มีการลักลอบเปิดคอร์สนะ
ในเรื่องของการเพศสัมพันธ์นะฮะ
ก็ซึ่งต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะว่า
มีคนรัสเซียนะทั้งหญิงทั้งชายเข้าไปเรียนเนี่ย

คุณลองคิดดูสิว่าคนละสองหมื่นจะไปเท่าไหร่

แต่ตอนนี้เนี่ยคนสอนเนี่ยนะฮะ

เรียนแต่งหน้าก็ต้องมีการสาธิตการแต่งหน้าใช่ป่ะ

นี่นะแต่งอย่างนี้อย่างนี้นะคะ

ก็ไปเรียนดูไหม พี่ไม่รู้จริง
ต้องบอกอย่างนี้นะเขาก็มีการแบบ ว่าจับอ๋อนี่เขาบอกอบรมเซ็กหรือว่าทัวร์เซ็กในอีกรูปแบบหนึ่งเขาบอก อย่างนี้เออเออไม่ใช่นี่อบรมไม่ใช่ทัวร์เซ็กส์อันนี้คือการอบรมแล้วก็คือเขาก็เขาก็จับคนมาได้ทั้งหมดตั้งสี่สิบกว่าคนใช่ไหม
เกือบห้าสิบคนตอนนี้เนี่ยเขาก็ดูคนที่แบบว่าไม่

อยู่เกินกำหนดไปวันหนึ่งลายหนึ่งกับหลบหนีเข้าเมืองไปสามคนนะคะก็วินาศ
ตโลหมดเลยนี่ก็ปิดไปซะละ
ที่เขาทำอยู่เรื่อยเลยน่ากลัวมาก เมื่อกี้มีคนถามเข้ามาว่าบ้านเลข
เต่าเข้าไปเนี่ยบ้านเลขที่เท่าไหร่บ้านเลขที่หนึ่งสามห้าทับหนึ่งหมู่สิบเอ็ดนะครับอ่านะฮะแต่แต่น้ำหนักของเต่าเนี่ย หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม ความกว้างความกว้างยี่สิบเอ็ดเซน ยาวยี่สิบเอ็ดเซน ความกว้าง ยาว
น้ำหนัก หนึ่งจุดสอง หรือจะสลับเป็น สองจุดหนึ่ง ก็เป็น สองจุดหนึ่ง ก็แล้วแต่ก็คิดกันเอาเอง
มาดูพี่ตูนดูพี่ตูนพี่ตูนนะคะที่วิ่งจากเบตง
ผมถามหน่อยไอ้ตัวนี้มันตัวอะไรผมข้องใจมานานมากเลยเนี่ย
ไม่รู้อะ ปาตีนเหรอ อุ้ยบ้าไม่ใช่พี่บ้าใช่เหรอ หนุ่ม

ลาเมนเดอร์ ใช่ใช่ใช่ มันอยู่อย่างนี้เหรอมันเป็น

นะ เต่าพูดไม่ได้แต่ พี่ตูน
พี่ตูนบอดี้แลมนะคะหลังจากที่โครงการวิ่งเก้าคนละเก้าเวลากี่วันเนี่ย
ตั้งแต่วันสุดยี่สิบห้าวันเนี่ยนะเขาวิ่งไปก็เกือบเดือนอะ
วิ่งไป หนึ่งสองหนึ่งเก้า จำเลขแม่นมาก กิโลนะฮะจากเบตงถึงยะลา
ก้อนแรกเนี่ยก็ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท รอบสองเนี่ยตอนนี้เนี่ยโครงการยังไม่ปิดนะฮะ
ยังรับบริจาคอยู่จนกระทั่งถึงเดือนพฤษภาคม
ตอนนี้พี่ตูนมอบงวดแรกคือตั้งแต่เริ่มวิ่งจนกระทั่งถึงเดือนที่ผ่านมา
นี่คืออะไรเนี่ยถึงแป๊บแป๊บแป๊บถึงถึงมกรา อ่านรู้เรื่องอยู่คนเดียว
ตั้งแต่ที่เขาวิ่งเดือนกว่าเนี่ยนะฮะเขาก็ได้ไป หนึ่งพันสามร้อย ล้าน
พี่ตูนบอกว่าขอบคุณทุกคนในโครงการวิ่งคนละก้าวที่จะมีที่แล้วก็มีการมอบเงินให้กับโรงพยาบาลเนี่ย
เชื่อว่าให้วันนี้เป็นก้าวแรกของทุกคนที่จะเริ่มวิ่งจาก ห้า กิโลเมตรแรกนะคะ
และเพิ่มเป็น สิบ กิโลเมตร ในปีต่อๆไป ยอมรับว่าตัวเงินบริจาคนั้นเป็นเรื่องเร่งด่วนที่เราอยากได้
เพื่อไปช่วยเหลือโรงพยาบาลคุณหมอคุณพยาบาลทั้งนี้หวังว่าเราจะเลิกโทษคนอื่น
โทษเครื่องมือที่มันไม่มีมีไม่พอไม่พร้อมและเมื่อเราลุกขึ้นมาดูแลตัวเองได้
อย่าให้วันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาเราต้องมาโทษนู่นโทษนี่แล้วก็โทษตัวเองว่าทำไมตอนที่เราสามารถดูแลตัวเองได้ถึงไม่ดูแล
อย่าให้การวิ่ง ห้า กิโลเมตรแรกของทุกคนเนี่ยเป็นการเริ่มต้นและจงรู้ว่าชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน
ว้าว นี่คือคุณบอมใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย

ส่วนท่านพลตรีนิมิตรสโมทาน
ท่านก็บอกว่าการบริจาคเนี่ย
เป็นงานของเก้าคนละเก้าและของมูลนิธิ

ส่วนช่องทางบริจาคเนี่ยเขาก็ระบุเลข
ประจำตัวผู้เสียอากรของมูลนิธิแล้วนะฮะ
มีหลายรูปแบบที่เงินเข้ามาอย่างที่คุณหมอบอกเนี่ยนะคะ
สำหรับช่องทางการบริจาคหลายช่องทางนั้นนับยอดรวมกันหมดเลย
ว่ามียอดรวมทั้งสิ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราเนี่ยคือ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท
แต่ไม่ได้แยกว่ามาทางสายไหนเพราะว่าเขามีทั้ง

คงไม่ได้ถึงกลับไปตรวจสอบหรอกว่าซื้ออะไรเท่าไรอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ

แต่ก็คงจะมีการสอบถามพูดคุยกันบ้าง
และเชื่อว่าหากโรงพยาบาลแต่ละแห่งทำอะไร
คงรายงานไปที่โครงการเก้าคนละเก้าแน่นอน

เขาก็มอบแล้วนะฮะแต่เงินก็ยังบริจาคได้ หมดแล้วนี่
นี่ทำไมอยากรู้บ้านเลขที่ของเต่า

ทำไมไม่อยากรู้บ้านเลขที่ของคุณป้าที่เอาขวานจามรถ

เห็นเขาลื้อเลยคะ ฮะ

เขาว่างั้นก็คือมีใบอนุญาตสร้างอาคารพาณิชย
แต่ว่าไม่มีอนุญาตทำตลาด นะคะ นะครับ

เดี๋ยวดูรูปเดี๋ยวดูรูปเดี๋ยวกลับมาครับ
ดูเจนนี่ค่ะเขาก็ยังปิดปากสนิทเลยนะคะ

ซึ่งเราก็คงจะต้องไปสืบสอบมาจนได้นะคะว่า
ตกลงเนี่ยความรักของเธอมีใหม่อีกแล้วไหม

ด้วยความรักสำหรับสาวเจนี่โพธินสุวรรณต้อง

เทียนโพสุวรรณขอโทษที

ตอนนี้เธอกำลังจะมีรักใหม่

จึงได้หลงลืมรักเก่า

หลัง เพลงชอบเพลงเพลงนี้หนูร้องเป็น

มีรักใหม่จึงได้หลงลืมรักเก่า
จำได้หรือเปล่า ว่าเรา
เฮ้ย เดี๋ยวนะเกินนะเกินนะเกิน โอ้ยพอแล้ว

เจนนี่เนี่ยได้สนิทกับหนุ่มคนหนึ่งนะคะ

ซึ่งณป้อมเพชร

บนสิคะ ไม่เอาไม่ได้เออ

แน่นอนนะคะล่าสุดนี้ก็ได้เจอตัว

บอกว่าอันนี้กับมิกกี้เนี่ยสนิทกันยังไง

พูดไปก็ไม่ดีกับตัวเอง
อยากที่จะได้คุยเรื่องงานมากกว่าค่ะ

ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับอะไรเลย เลิศ
กับความรักตอนนี้ก็ไม่ขอพูดอะไร

ส่วนตัวก็ลำบากใจ

ถ้าไม่อยากถ้าไม่อยากพูดนะคือ

ชีวิตตอนนี้ก็แฮปปี้ดี

ซึ่งก็ถ่ายทำครึ่งเรื่องแล้วค่ะ

สวยทุกรูปเลยที่ลงไอจี

ได้เหรอ ดีใจว่าพี่หนุ่มไปออกกำลังกาย
เดินเข้าไปคุยกับแม่เขา คิดว่าไปแข่งกับมดดำแล้วมดดำวิ่งทุกวันนะ เอามาดูคุณกรณรงค์เดช

เป็นคู่ที่ดูแล้วต้องอิจฉาเพราะมีแต่คำพูดหวานให้กันตลอด
ไฮโซหนุ่มคุณกรนรงเดชแล้วก็ศิริต้าเจนเซ่นนะฮะ

เหนือฟ้ากรุงเทพมหานครอย่างนี้เลย

ในเร็วนี้หรือเปล่า

แล้วก็ยิ้มแล้วก็ถามว่า

พอคบกันมาสักพักก็ไม่ได้แอบไม่ได้อะไร
ส่วนเรื่องขอเป็นแฟนจริงก็ก่อนหน้านั้นนิดหน่อย
ก็สบายใจครับไปดูหนังทานข้าวไม่ต้องหลบซ่อน

จริงต้องบอกว่าครั้งนี้แฮปปี้เลย
ทุกอย่างเป็นไปในทางที่ดีครับ

เขาบอกคุณชอบคุณหนุ่มให้หวยผมไม่ได้ให้หวยนะ
มดดำมูความยังไม่เคยให้เลยคุณนั่นแหละให้เยอะสุด เราเป็นผู้ใหญ่ทั้งคู่ด้วยอนาคตก็วางแผน
ประมาณนึงครับวงเล็บยิ้มแต่แพลนตอนนี้ยังไม่ได้คิดถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงจะแจ้งนะครับ

นี่เดอะเฟสหรืออะไรเนี่ยที่เขาเทรนคนอะ

อย่างนี้เลย เอ้แต่ฉันทำไม่ค่อยเหมือนนะ อืมอืมอืม
เดี๋ยวเขาจะว่าฉันไหมเนี่ย ที่เขาเคยกำกับละครเขาเล่นใช่ไหม

แต่คุณเคยกำกับเขาใช่ไหม เคยเรื่องหนึ่งเรื่องแรก
ของฉันเลย อ่า โอเค

เลสนัยอะไรสักอย่าง ตอนนั้นรู้สึก

ขันเงิน มีใครชื่อขันทองไหม

ก็จะมีพี่น้องขันทอง หมายถึงว่าเขามีขันเงินเออ เออนั้นมีขันเงินขันทองใช่ไหม ไทเท จะเรียกว่า ไทเทเขา เจนนี่คนสวยมีชายมาชอบมาก มันเป็นเรื่องธรรมดา สวย ใช่ ใช่ เจนนี่สวย เซ็กซี่เท่ แข็ง

คุณณเดชน์นะฮะพาคุณแม่ท่องแดนพุทธภูมิ

พระเอกที่อายุยังไม่มากเท่าไหร่

ล่าสุดจัดทริปนะฮะพาแม่แก้วสุดารัฐเนี่ย
รวมถึงคณะบินไปกราบสการะบูชา
รุมพินีวันนะสถานที่ประสูจน์ของ

ซึ่งในทริปนี้เนี่ยพระเอกหนุ่มนะมีความตั้งใจนะ
จะเดินทางไปกราบแล้วก็ปฏิบัติธรรม
ให้ครบถ้วนทั้งสี่สังเวชนีสถาน
พร้อมทั้งนำปัจจัยไปถวายที่วัดไทยที่นั่นด้วย
เห็นภาพหนุ่มณเดชน์ในดินแดนพุทธภูมิ
มีความมุ่งมั่นตั้งใจสวดมนต์นั่งสมาธิอย่างมากนะฮะ

โมทนาค่ะณเดชน์สาธุค่ะ

มันคนละโครงกันนะจ๊ะ เข้าใจไหมจ๊ะ อย่ามั่ว อย่ามั่ว

ช่วงหน้าช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ
มีเรื่องราวคือว่าจะมีการรับบทนางเอกในละครเรื่องหนึ่ง
ปรากฏว่าจะเป็นใครกันแน่ระหว่างคุณปูกับคุณพลอย
ปูปายากับพลอยเชอร์มาน โอเค
เป็นข่าวของคุณหนุ่ม ผมนี่แหละ

ของดิฉันเองใช่ คืออย่างนี้ค่ะ

ก็รอแหละแล้วก็แต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่หนังไม่ใช่ละคร
คืออย่างนี้เขาเนี่ยเป็นคนที่ฮอร์โมนพุ่งพลาดแล้วก็แบบว่า
มีความสัมพันธ์กับคนนั้นคนนี้ดาราด้วยกันบ้าง

ก็เด็กมันก็ต้องมี วัยรุ่นเหรอ

ปรากฏว่าไปคือเวลาที่เขามีความสัมพันธ์กับใครเนี่ย
ก็ตามสมัยนี้ก็เสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไป
คือไม่ได้เป็นแฟนกันก็คือไม่ต้องมาเจอกันอีก
แต่ปรากฏว่าไปเจอแฟนนางแบบสุดเสี้ยคนหนึ่งจบไม่สวย
แล้วปรากฏว่าเขาเนี่ยนางเนี่ยแค้นฝังหุ่นแล้วนางมีพ่อซึ่งมีเป็นยศ
มียศใหญ่ แล้วก็มีอำนาจมีลูก น้อง อืมอืม
ก็พาลูกน้องจะมารุมกระตืบที่คอนโดเลย
ขึ้นมาเลยปักไอ้นี่ก็เห็นเลย
แล้วก็เพราะว่าเขาลูกสาวไปฟ้อง
นี่คุณน้องผู้ชายคนนี้ก็เลยหนีเอาอีกทางหนึ่ง

ก็รอดไปหวุดหวิดตอนนี้ก็ไปอาศัยอยู่กับเพื่อน

แล้วก็ไม่ติดต่อคนนั้นอีกตอนนี้ก็หวัดกลัวมาก

ขนอง ขยัน featuring หญิง ขยัน featuring หญิงเป็นงานเสริมเสน่ห์

ไม่นิยมคบใครนานรอเลือกได้นะ
หายอยากเบื่อแล้วก็แยกย้ายกันไป

จบไม่สวยแอบน่ากลัว
เพราะนางแค้นฝังหุ่นหวานให้พ่อซึ่งยศใหญ่มีอำนาจ เหรอ สั่งลูกน้ เสียงแกมจะทำให้เราเดือดร้อนนะ
ตามไปรุม คือพ่อเขามีอำนาจ ฉันไม่กลัวไอ้นายแบบคนนี้ฉันกลัวพ่อมีอำนาจเขานี่แหละ แกมีคอนโดป่ะไม่รู้ไง จริงเหรอ เขาโคกเรื่องพี่หนุ่ม มีแฟนเป็นนางแบบ ฮะ

มันมีปริศนาคำอยู่ในนั้น

ใหญ่มีอำนาจ
คนรอดูข่าวปูกับพลอยค่ะ เออ อ่าโอเค
ข่าวโป๊ ไม่รู้ ไอ้นี่ก็ ใช่ไหม

เอามาเรื่องนี้ดีกว่าปูปายาเปิดใจหลังถูกแท็กภาพสตอเบอรี่นะฮะ
เคลียร์ดราม่าเสียบละครของคุณพลอย
หลังจากที่นางเอกสาวนะฮะปูปรายานะฮะผ่านตัวเองเป็นนักแสดงอิสระ
แล้วก็เดินหน้าโกอินเตอร์อยู่พักใหญ่แต่ว่าล่าสุดนี้นะครับ
กลับมารับละครอีกครั้งหนึ่งเรื่องบางกอกน ฤมิต นะฮะ รอแป๊บนึงนะ
แต่ก็มีถูกเมาส์กันนะฮะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางผู้จัด
ได้วางตัวสาวพลอยเชอร์มานเอาไว้ อืม
แถมยังมีประเด็นดราม่านักแสดงช่องเจ็ดที่หลังจากหมดสัญญาแล้ว
ก็ถูกแท็กภาพสตอเบอรี่ซึ่งหนึ่งในนั้นมีสาวปูอยู่ด้วย
อ่าล่าสุดนะฮะทางคุณปูเองได้มีการออกมาเผยถึงประเด็นนี้นะครับ
บอกว่าปูว่าจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีคำว่าเสียบแทน
เพราะว่าการทำงานอาชีพนี้ทุกคนมีสิทธิ์จะเลือกว่าเขาจะเล่นหรือไม่เล่น
นะครับ อ่านั่นนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงได้ นี่แท็กใครมั้งเนี่ย
ปูก็ไม่ได้เรียกว่าเสียบแต่มันเรียกว่าเขาอาจจะมีโอกาสที่มากกว่า
เหมาะกับตัวเขามากกว่า อูเองเข้าใจว่าบางครั้งคุณจะมองว่า
คนเรามาแทนมันเป็นประเด็นดราม่าได้เขาก็มีตัวเลือกหลายคน
หรือว่าคนนี้คิวไม่ตรงเขาก็ต้องหาคนอื่นมาเล่นแทน ก็เป็นธรรมดานะฮะ อืม
ส่วนเรื่องที่โดนแท็กภาพสตรอเบอรี่เขาบอกปูเนี่ยผ่านในจุดที่คนด่ามาแล้ว

มันคือสัจธรรมแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ที่ตัวเราด้วย
เราต้องคิดดีทำดีเราไม่สามารถทำให้ทุกคนมารักเราได้
แต่เราเชื่อนะว่าทุกคนมีเหตุผลของเขาทุกคนมีสิทธิ์ที่จะไม่ชอบปู
มีสิทธิ์ที่จะออกความคิดเห็นมันคือสิทธิ์ของเขา
แต่ว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะมีความเมตตากับเขามีสิทธิ์ที่จะเข้าใจเขาได้
จบหล่อเลย เราจำไปพูดมั่งเดี๋ยวเขาเก็บไว้ เผื่อเจอ เราเนี่ยผู้เองบางครั้งเราคนก็มองเราเขามีตัวเลือกหลายคนนี้นี่เราทุกคนมีเหตุ เอาใหม่สิ

เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลเขาทุกคนมีสิทธิ์
ที่จะไม่ชอบปูมีสิทธิ์เอาความคิดเห็นมันคือสิทธิ์ของเขา
เราก็มีสิทธิ์ที่จะมีความเมตตาให้กับเขามีสิทธิ์ที่จะเข้า
ใจเขา yes เออแจ๋วอะพี่ขอไปใส่ในละคร นี่ พระเอกแหละ ฮอร์โมนพุ่งพล่านเนี่ย อย่าชี้หน้าเจ๊เลย แล้วแล้วแล้วตัวตัว ผู้หญิงนะใคร จะรู้ไหม นางแบบเหรอ นางแบบ พี่ว่า
ไม่รู้ยุคนี้ฉันไม่รู้จักแล้วนางแบบ

สมัยอดีตไม่ใช่ผมเป็นเพื่อนผมเคยมีนะ
ที่ลูกที่เขามาถูกกระทืบมากระทืบ

ก็ไปกระทืบ ไปดูไปดูข่าวสุดท้ายดูโดม

โอเคนะ รอจริงหมอนิ่มดอกตั้งแต่เด็กอะรอตั้งแต่ถ่ายโฆษณา
ตอนตั้งแต่เด็กเลยนะอันนี้นะวันนี้เป็นเก็บ

เขาเคยบอกชื่อจีนทีนึงนะอะไรนะลำลำอะไรไม่รู้อะชื่อ
ลำมีสามพยางคือลำอยู่ข้างหน้าเป็นแทร่เขา

ผมยังตกใจตัวเองอยู่มากเลยว่าผมผ่านตรงนั้นมาได้ยังไง

ไหนอะ พี่โบ๊ทพี่นูนพี่บูนันป่ะคะ

หน้าเหมือนคนนั้นนะแฟน โอ้ยน่ากลัว ไม่แต่เธอเอารูปที่ฉันส่งให้เธอ สิ เอา ขนาดนี้ ให้ ดูอันนี้ให้ดูอันนี้ให้ดูอันนี้

อันนี้ แล้วอยู่ดี

แต่นี่ก็ดีนะที่กลับมาดีขึ้น
นี่แหละ ลากัน น่ารัก
ไม่แต่เขาหล่อนะตอนนั้น